ถามคุณกระเต็นและคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้หญิงทำเพชรตกลงไปในหนองน้ำ

แต่ต้องให้กู้ภัยหาคุณ

เพชรกระหลัดนี้เป็นจี้สร้อยจี้ห้อยคอ

แล้วเดาซิว่ากู้ภัยจะเจอไหมนี่ฮะ
เม็ดเล็กมากแล้วหล่นไปในนี้เหรอคะ?

แต่ถามว่ากู้ภัยมาทำหน้าที่
งมเพชรกระหลัดในหนองน้ำ

ได้รับแจ้งมาก็ต้องมาช่วยเหลือประชาชน

เม็ดกระหลัดนี้แสนสี่ครับพี่ขา

พี่ขวัญทิพย์เกียรติหนองยุงอายุ สี่สิบห้า ปี

พี่กู้ภัยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กู้ภัยนะทีมนักประดาน้ำของอาสา

หรือว่าทีมนักประดาน้ำคำชโนธมาทันทีไม่เกี่ยงงาน
รีบมาตรงนี้ฮะหากันห้า
ชั่วโมง สิบเอ็ดโมงยันสี่โมงเย็นปรากฏว่าโอ้ ห้าชั่วโมง
เกือบจะถอดใจเกือบจะท้อแล้วนะโอ้โหจะไม่ไหวอยู่แล้ว
กำลังจะขึ้นจากน้ำพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวลงไปหาใหม่
ปรากฏว่ามีพี่กู้ภัยคนหนึ่งอยู่คิดอะไรไม่รู้คุณ
ดำไปจุดนี้ดีกว่า ดำลงไปดูดำลงไปดู ค่ะ
เจอจริง คุณสุดยอดนะฮะ โอ้โห
สุดยอดจริงค่ะ สุดยอดฮะภารกิจงมเข็มในมหาสมุทร

เจ้าของคือคุณขวัญทิพย์คงดีใจยากแย่เลย
แล้วก็ที่สำคัญคุณ มันมีสตอรี่แล้วนะ

ยังไง หมายถึงก็เพชรเม็ดนี้สมมุตินะ
จะส่งต่อให้ใครหรือจะเล่าให้ใครฟังด้วยความภาคภูมิใจ
ว่าเพชรกรัฐนี้โอ้โหมีสตอรี่แบบไหน

ใช่แสดงว่าฉันเป็นเจ้าของที่แท้จริง
สุดยอดนะขอบคุณทีมกู้ภัยด้วย

คือถึงแม้ว่าเราทำหล่นเองนะ
แล้วให้เราหาเรายังไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนเลยค่ะ
จริงแล้วหนองน้ำมันกว้างใหญ่ขนาดนี้

สุดยอดนะชื่นชมชื่นชมนะฮะ